คนจะทำบุญก็เอาเต่าจะไปปล่อยไปปล่อยในคลองข้างวัด
แต่ทีนี้พระท่านมาเห็นพอดีก็เอ๊ะโยม นี่มันไม่ใช่เต่าน้ำจืด
นี่มันเต่าทะเล เต่าตะหนุเต่าทะเล
แล้วพอมาปล่อยในน้ำจืดในคลองแบบนี้มันตายได้นะ
เต่าหายากเต่าอนุรักษ์ด้วยคุณ
ว่าไปคุณสืบสกุลคุณ ผู้ชมดูลายเขาสิ ลายเขาสวยอยู่นะคะ ครับอือฮะ
ใช่คุณผู้ชมฮะเนี่ยโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่พระท่านก็ตกอกตกใจนะโอ้โห
ทำไมนะถึงโยมเอาเต่ามาปล่อยที่คลองแบบนี้นะครับ
ใช่ ค่ะโอ้ เต่า ตะหนุตัวนี้นะฮะน้ำหนัก สิบสอง กิโลกรัมนะฮะถูกช่วยชีวิตขึ้นมาได้
และนำมาพักฟื้นไว้นะครับที่วัดซึ้งล่างที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
โดยหลวงพี่แก๊ปพระลูกวัดนะฮะก็คือพระใบดีกาพานุเดชชุติปัญชุติปัญโยนะคุณนะ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าอาตมานะเห็นชาวบ้านนำเต่าตัวหนึ่งเอามาปล่อยที่ลำคลองที่ไหลผ่านวัดนี่แหละ
เมื่อหลวงพี่แก๊ปไปดูในคลองเอ๊ะเต่าตัวนี้มันไหว้แปลกคุณ

มันไหว้เวียนไปวนมามันพยายามที่จะขึ้นฝั่งเอ๊ะมันก็งงงของมันอยู่อะ
ท่าทางแบบนี้หลวงพี่แก๊ปท่านบอกว่าไม่รู้ว่ามันเมาน้ำหรือเปล่าปกติอยู่ใน น้ำเค็มไงแล้วไม่อยู่ในน้ำคลองแบบนี้ เออ ครับ
มันดำผุดดำไหว้สเปะสปะไม่รู้ทิศทาง่ เลยก็เหมือนเมาน้ำแหละใช
หลวงพี่แก๊ปก็เลยเนี่ยโอ้โหประสานสมาชิกสภาเทศบาลให้นำแหเนี่ยมาจับไว้เลย

เป็นเต่าทะเลแต่ว่าญาติโยมเอาเต่าทะเลตัวนี้มาปล่อยในคลองเป็นน้ำจืดได้ยังไง
ก็เลยต้องพักฟื้นเอาไว้ในถังพลาสติกขนาดใหญ่
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อนำไปอนุบาล
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทีนี้น่าสงสัยไหมคุณ

ว่าญาติโยมไปเอาเต่าทะเลตัวนี้เป็นเต่าหายาก

แล้วไม่รู้เหรอว่ามันเป็นเต่าทะเลถึงได้เอามาปล่อยไว้ในคลองข้างวัด

ศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าที่สัตหีบทหารเรือเขาเลี้ยงแบบนี้

นี่เอาจริงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพอให้มีภาพ
เดี๋ยวจะมีภาพคลองข้างวัด
พอคุณผู้ชมเห็นภาพคุณผู้ชมจะบอกว่าเนี่ยเหรอ
คือที่ที่เต่าถูกเอามาปล่อยไว้แบบนี้

คลองข้างวัด น้ำจืด แท้ ดู สิ
ผมเป็นคนดำน้ำอย่างที่คุณก็รู้ใช่ไหม

มากว่าจะหาเต่าทะเลแบบนี้ในธรรมชาตินะในทะเล ไม่ง่าย

คุณผู้ชมฮะและทีนี้เราก็สนใจในข่าวนี้นะฮะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราก็ลงพื้นที่
ในการเข้าไปตรวจสอบไปถามหลวงพี่แก๊ปไปคุยกับท่านอีกทีหนึ่งนะฮะ
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าทราบว่าผู้ที่นำมาปล่อยนั้น
คือโยมไม่รู้ว่าเป็นเต่าทะเลจริง

แต่ยังโชคดีที่อัตมาเข้ามาเห็นเลยช่วยชีวิตเต่าอนุรักษ์เต่าตัวนี้ได้
ส่วนสุขภาพเต่าตัวนี้ยังแข็งแรงดี
ทางเจ้าหน้าที่จากศูนย์อนุรักษ์พันธ์เต่าทะเลจังหวัดระยอง

เอาไปตรวจสุขภาพเอาไปทำการอนุบาลหน่อย
หากพบว่าเต่าทะเลตัวนี้มีสุขภาพร่างกายปกติ
ก็จะทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ในพื้นที่เขตอนุรักษ์พันธ์เต่าทะเลอำเภอแกลงต่อไป

กี่นิ้วเนี่ยนะฮะเบื้องต้นชาวบ้านเนี่ย
นำตลับเมตรมาวัดขนาดตัวเต่านะได้สี่สิบเซนนะครับ
ความกว้างนะความยาวหกสิบเซน
น้ำหนักตัว สิบสองจุดห้า กิโลกรัมแน่นอนตัวเลขเหล่านี้
ชาวบ้านบอกหลวงพี่แก๊ปขอขอไปซื้อหวยหน่อยนะเออนะครับ
แต่ทีนี้ฮะนักวิชาการประมงชำนาญการประจำ
ศูนย์ศึกษาและพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่าวคุ้งกระเบนนะฮะ
ก็คือนายธกรค้าขายกิจธวัฒน์
ให้ข้อมูลบอกว่าเต่าตัวนี้น่าจะมีอายุสักประมาณห้าปีแล้วคุณ

ใช่ไลน์ดูสินี่แล้วเห็นเขาบอกว่ามี

ใช่บางคนบอกเห็นเป็นเลขสองเลขสี่เลขหก
บางคนบอกเห็นเป็นเลขสามเอาแล้วแต่คุณผู้ชม
ตัวนี้ต้องชื่ออะไรดีบุญรอดดีไหม
หรือว่าชื่อว่าพระช่วยเออนะฮะคุณพระช่วยจริงนะ